คุณผู้ชมคะยิ่งได้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยมันก็โอ้โหตัวเลขสูงขึ้นต่อเนื่องเลยจริง
ตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสอง รายนะคะ
ผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดศพนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสม ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด รายแล้วอะค่ะ
เสียชีวิตสะสม สี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ศพ
รักษาหายแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รายนะคะ
โฆษกระทรวงสาธารณสุขในแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
คุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะเพราะว่าโฆษกระทรวงสาธารณสุข
โพสต์เอาไว้แบบนี้ คาดการณ์นะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า

คาดการณ์เอาไว้ว่าใน สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า
ถ้าไม่ล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจจะเกิน สี่หมื่น รายต่อวัน
อาจจะเสียชีวิตมากกว่าห้าร้อยรายต่อวัน

อีก สามถึงสี่ เดือนเจอตัวเลขแบบนี้แน่ๆ
ถ้าหากมีมาตรการล็อกดาวน์
ประชาชนให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่

มันจะยังไม่เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงมากนัก
แต่ต้องรอดู สองถึงสี่ สัปดาห์

โศกระทรวงสาธารณสุขบอกด้วยว่า
ทางกระทรวงเนี่ยค่ะจะกำกับนโยบาย
ให้ยาฟาวิพิราเวียให้เร็วที่สุด
เดือนจากนี้จะมียาประมาณ แปดสิบ ล้านเม็ดนะคะ
จัดส่งไปสำรองที่ภูมิภาค
จะได้ดูแลผู้ป่วยทั้งในโรงพยาบาล

กทมเนี่ยฉีดวัคซีนกันไปแล้ว
ผู้สูงอายุในกรุงเทพฉีดไปแล้ว เจ็ดสิบ
ในเดือนสิงหาคมจะมีวัคซีนอีกสิบล้านโดส

จะปรับการจัดสรรไปต่างจังหวัดให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ในช่วงที่สถานการณ์ถือว่าน่าเป็นห่วง

ทางไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรเองเราก็ยังคงเดินหน้า
นำไปตรวจเชิงลุกให้กับประชาชน
ซึ่งครั้งนี้ก็ได้สนับสนุนให้สหทัยมูลนิธิ
จัดที่จัดทำเข้ากล่องต้องรอด
ให้ผู้กักตัวที่บ้านได้ตรวจหาเชื้อเองกันด้วยนะคะ
ที่มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่กรุงเทพมหานครสีแดงเข้มเนี่ย

ทางสหทัยมูลนิธิเขาก็เลยมีการจัดทำโครงการ

ในกล่องเนี่ยก็จะมียาแก้ปวดลดไข้ยาฟ้าทลายโจร
หลอดวัดอุณหภูมิหน้ากากอนามัย
ที่วัดระดับออกซิเจนในร่างกาย

ที่ไทยรัฐกรุ๊ปมอบให้ใส่ลงไปในกล่องต้องรอดด้วยค่ะ
นางกรอบการตระกูลวารีผู้อำนวยการสหทัยมูลนิธิบอกว่า
ทางมูลนิธิเนี่ยทำงานทั้งเชิงรุก
อยู่ในความดูแล สองร้อยยี่สิบ คนในพื้นที่กรุงเทพ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ยากไร้คนตกงาน
เด็กและแม่เด็กที่อยู่ในสภาวะไม่พร้อมมีบุตรนะคะ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตอนนี้สำหรับคนที่ต้องรักษาตัว
หรือกักตัวที่บ้านแบบโฮมไอโซเลชั่น
มีเคสที่เป็นแม่และลูกเล็กและครอบครัวสี่คนติดเชื้อทั้งบ้าน
เป็นผู้สูงอายุสองคนอายุสี่สิบปีหนึ่งคนเด็กประถมอีกหนึ่งคน

แล้วก็ยังไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ด้วย
ก็ต้องช่วยโทรศัพท์ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว
คอยสอบถามอัปเดตอาการเพื่อไม่ให้เกิดความเครียด
มูลนิธิก็เลยมีการมานั่งล้อมวงประชุมกัน
ว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ยังไงได้บ้าง
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียกล่องต้องรอดขึ้นมานะคะ
ก็เป็นการระดมทุนจากผู้ใหญ่ใจดี
แล้วก็ตั้งใจที่จะช่วยเคสอื่นที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลของมูลนิธิด้วย
ใครที่ตอนนี้มีความจำเป็นต้องการกล่องต้องรอดนะคะ
ติดต่อได้ทั้งหมดสองช่องทางค่ะ
หรือช่องทางที่สองคือโทรศูนย์สอง
คุณผู้ชมถ่ายภาพหน้าจอแคปเอาไว้เลยก็ได้นะคะ

แล้วยังไม่มียาไม่มีขั้นตอนเบื้องต้น
ว่าต้องทำตัวยังไงแบบไหนนะคะ
ส่วนใครที่หายแล้วอยากจะขอส่งต่อเครื่องวัดออกซิเจน
ร่างกายกลับคืนมาเพื่อจะให้คนอื่นได้ใช้ต่อไป
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยขาดแคลนมากก็สามารถส่งกลับมาได้เหมือนกันนะคะ
ของผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันสามารถอาการไม่เยอะ
สามารถกักตัวที่บ้านได้แต่เขามีความวิตกกังวล
เขากลัวไงพอพูดถึงโควิดเนื่องจากมันเป็นอะไรที่ใหม่เนอะ

เพราะฉะนั้นถ้าเขารู้วิธีที่จะอยู่บ้านอย่างมั่นใจ
เขาก็จะสามารถดูแลตัวเองให้หายได้
เพราะอย่างญาติเจ้าหน้าที่เราตอนนี้ก็มีค่ะ
เราก็ต้องช่วยกันดูแล
อยากจะขอเชิญชวนนะคะประชาสัมพัน
ให้มาเป็นอาสาสมัครช่วยกันค่ะ
จะเป็นอาสาทำงานก็ได้หรือรับโทรศัพท์
หรือสนับสนุนเป็นการบริจาคจัดทำถุงยังชีพกล่องต้องรอดก็ได้นะคะ
ใครสนใจอยากจะช่วยเหลือเนี่ยสอบถามรายละเอียดได้เลย
ที่แฟนเพจสหทัยมูลนิธิช่วยคนในสังคมร่วมกันนะคะ